หลายคนบอกว่าโอ้โหทำไมคนดวงดีเยอะอย่างนี้

คนที่เรียกว่าผิดหวังชอกช้ำมันก็มีเยอะเหมือนกัน
คุณผู้ชมไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเสียอกเสียใจไป
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยรวบรวม
มุมเล็กของคนที่ผิดหวังจากการพลาดรางวัลมาฝากกันค่ะ
ว้าว
ถ้าพูดถึงเรื่องโชคลาภนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใครออกใครจริง
สำหรับชาวไทยพุทธอย่างเราก็อาจจะพูดได้ว่า
การได้มาซึ่งโชคลาภก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาที่ได้สั่งสมมา
เช่นเดียวกับการเสี่ยงดวงกับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งในแต่ละงวดผู้สมหวังก็หน้าบานกันไป
แต่สำหรับคนผิดหวังอาการมันก็เป็นแบบนี้ละจ้า

ฟังอีกครั้งนะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ
สามห้า สาม ห้า โหยหา ความรักความเมตตา ไม่ได้หรอก
อาการมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ค่ะคุณผู้ชมและบางครั้งก็ยังโดนคนใกล้ตัวหัวเราะเยาะแบบนี้อีก
หัวเราะได้อร่อยมากเลยลูกเอ้ย

คุณรู้หรือไม่ว่าคนที่ผิดหวังไม่ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนั้น
ก็มีอาการแตกต่างกันไป
แถมยังบันเจิดเรื่องความสามารถเฉพาะตัวที่ซุกซ่อนอยู่
ให้ออกมาเฉิดฉายได้อย่างน่าทึ่งอีกด้วย
จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลย
เริ่มกันที่ไอเดียบันเจิดเรื่องธุรกิจ

ความผิดหวังที่เกิดขึ้นก็ต้องวางไว้
แล้วหันมาใส่ใจธุรกิจกันต่อ
โดยการโพสต์เมนูลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล
ตีคู่มากับการรีวิวขายอาหาร
อย่างไก่ฝอยไก่สวรรค์และไก่แดดเดียวมันซะเลย

กายร่างเป็นเชฟเนรมิตเมนูใหม่ขึ้นมา
เราคงรู้จักคำว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องกันเป็นอย่างดี
ดังนั้นเมื่อจะรู้สึกผิดหวังอย่างไรท้องก็ต้องอิ่มไว้ก่อน
และเมนูของผู้ผิดหวังที่เนรมิตขึ้นก็คือ
สลากชุบแป้งทอดจ้า

สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะมาแนะนำในเมนูชื่อว่า สแต็กสิคะ

แหมเห็นแล้วเข้าใจอารมณ์คุณพี่จริงค่ะ
เอาเป็นว่าใจเย็นแล้วไปกิน
กุ้งชุบแป้งทอดน่าจะดีกว่านะคะคุณพี่ค่ะ
และความบันเจิดสุดท้ายก็คือบันเจิดความเป็นศิลปิน
ใครจะไปคิดว่าความผิดหวังจะเป็นแรงผลักดันความเป็นศิลปิน
ในตัวพี่เขาได้ขนาดนี้
ขอบอกว่าลีลาและเสียงร้องของแต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาจริงจ้า
ไม่ถูก แล้วไม่แล้วตั้งเม็ดบัญชี ซื้อไปพันชีไม่ถูกสักทีไม่เข้าใจ แทงไปเลขไหน แม็ดไปเท่าไรกล้าไม่เคยได้กิน
ขอบใจนะที่มาเฮ็ดให้พัง คิดว่าสิรวยมาตั้งหลายวัน
แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น เฮาก็แค่แค่คนฝันใฝ่

แหลกสลายลงไปกับตา เหลือแค่เพียงมาม่า
กับปลากระป๋องเท่านั้นไม่เหลืออะไรเลย
จากเมื่อคืนที่เรานอนฝัน คิดว่าเป็นเลขเด็ดแต่เสร็จเจ้ามือ
ไม่เหลืออะไรเลย
แหมเสียงดีลีลาเด็ดไม่แพ้ศิลปินตัวจริงซะจริง
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอจ้า